โอ้นี่ก็คือหมูตุ๋นยาจีนสูตรคุณแม่เนี่ยนะ
ใช่แต่หมูตุ๋นยาจีนของเราเนี่ยมันพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง

ฮะพี่ใส่ลำไยไปในนี้เหรอ?

อาหารร้านเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นสไตล์แบบเป็นไทยฟิวชั่น
แต่ถ้าพูดถึงเมนูเส้นเนี่ยจะมี
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยหรือว่าเป็นราบิโอลี่
อันนี้เป็นเมนูที่คนสั่งเยอะมากแล้วทุกคนก็ชอบกัน
เอามาดูหมูแดงเขาบอกหมูแดงที่นี่ก็เด็ดเนื้อนี่นุ่มเลย

ก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังใครอยากทำก็ไปทำ
เลขเข้ามาจ้าเหล่าคนรักเส้นทั้งหลาย
เพราะกองทัพเมนูเส้นอนาชาติและนักเล่าเส้นสุดหล่อ
กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราได้ไปเยือนเมืองอุดรธานี
เพื่อค้นหาเรื่องราวของสุดยอดก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเจ้าแรก
ในอำเภอเมืองอุดรที่สร้างตำนานความอร่อยมานานกว่าสามสิบปี
ต่อด้วยพาสต้าเส้นสดใหม่สไตล์โฮมคุกกิ้ง
ในร้านอาหารอิตาเลียนเจ้าเก่า สิบหก ปี
และเฝอเนื้อร้อนที่สร้างสรรค์สูตร
จากประสบการณ์การเดินทางไปริมรสชาติอาหาร
ในประเทศแถบอินโดจีนกันมาแล้ว
สัปดาห์นี้ค่ะเรากลับมาที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อไปทานเมนูเส้นในร้านดารากัน
เริ่มด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นยาจีนสูตรคุณแม่
ที่ใส่สมุนไพรคั่วกว่าสิบชนิด
จากร้านก๋วยเตี๋ยวบอกต่อหมูตุ๋นของคุณต่อเรืองฤทธิ
ต่อด้วยคั่วทะเลและราวิโอลี่ต้มยำสุโขทัย
คาเฟ่แฟชั่นสุดเก๋ของคุณโก้วสิน
และปิดท้ายด้วยบะหมี่เกี้ยวหมูแดงสไตล์ฮ่องกง
ฟู้ดทรัคของคุณเอสุรพันธ์ที่ร้านบะหมี่เกาลูน
เห็นเจ้าของร้านมีแต่หนุ่มแบบนี้
ขอบอกเลยว่าสาวได้ฟินกันแน่นอน
แหมรู้อย่างนี้แล้วจะรอช้าอยู่ทำไม
ไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ

เอาของมาดูหน่อยสิ โอ้ยสวยหมดเลยเอาเอา นี่ค่ะสวยไหมคะ อันนี้

หน้าเอาคิวไหมครับอาทิตย์หน้าไม่มีกำหนดเลยครับ
คุณครับ พี่อันนี้ดีกว่าสีชมพูสวย โอ้พี่แจมชอบสีชม

ลูกค้าเปลี่ยนใจเหรอไม่เอาแล้วเหรอ?
โอเคโอเคโอเคโอเค ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะไม่ดีไม่ดีไม่ไม่ไม่ดีสักอันเลยอันนี้สีขาวไม่ชอบไม่ชอบไม่สีเทาไม่ชอบเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวริศเฟื่องอารมณ์

ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีจริงนะครับ

เขามีอาชีพเสริมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับ

วันนี้เราจะไปสืบสาวราวเส้นของเพื่อนของผม
ว่าเขามีวิธีในการทำร้านเส้นของเขาให้ขายดีได้อย่างไรนะครับ

ช่างแคนเซิลคิวเฮียน็อตของเราได้ลงคอ

ตำแหน่งนักเล่าเส้นยังคงเป็นของเฮียน็อตเหมือนเดิม
แต่เพื่อเป็นการติดสินบนกับทีมงาน
เฮียน็อตต้องรีบไปที่ร้านแรกได้แล้วล่ะค่ะ
ขอแบบแซ่บๆเลยนะ

กับเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นยาจีนสูตรคุณแม่นะครับ

แสดงมากความสามารถที่เราเห็นเขาในบทตัวร้ายอยู่ตลอดเวลานะครับ
วันนี้ครับวางปืนหันมาจับตะก้อครับ
มาทำร้านก๋วยเตี๋ยวซึ่งเสิร์ฟความอร่อยให้กับชาววัชรพลมายาวนานกว่า ห้า ปีแล้ว
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวของนาราของเราวันนี้จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวตามผมเข้าไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เริ่มต้นด้วยดาราเจ้าบทบาทที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอย่างคุณต่อเรืองฤทธิ์ค่ะ
ทุกทีเห็นแต่เล่นคิวบูไงมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวได้ล่ะคะเนี่ย
โอ้ยร้อนจริงไว้แถวนี้

ไม่ค่อยได้มาหรอกนะไม่รู้จะมาทำไมไม่มีประโยชน์

นั่งบ่อยๆเลย ไม่น่าเชื่อว่าผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ย เข้าปีที่หกไม่ ใช่ ห้าปีจะเข้าปีที่หกเลยครับ
เชื่อว่ายังอยู่นะครับผม พี่ต่อนี่ถือ เฮ้ยต้องอยู่ดิ

แสดงที่แบบอยู่ในวงการมานานมากนะผลงานชิ้นแรกคืออะไร ที่คนรู้จักมาก่อนเขาเรียกต่ออยู่นี้ อ๋อไอ้ที่กิน

สุดท้ายก็มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว

เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยคุณแม่ชอบทำก๋วยเตี๋ยวทาน พอย้ายบ้านมาอยู่แถวนี้ เราเห็นห้องมันว่างๆไง
เราก็คิดว่าถ้าแบบเราไม่เอาช่องนี้ห้องนี้เอาไว้เนี่ย
วันหนึ่งมีคนมาทำอะไรแล้วมันมันแบบ มัน work ขึ้นมาเราจะเสียดาย ตัดสินใจภายใน สอง วัน มัน work ขึ้นมา เออ

แล้วก็ตกแต่งร้านแบบนี่ทำเองนะร้านอะ
อ๋อนี่ก็ตกแต่งเองด้วยเหรอ อืม คิดเองตกแต่งเอง

แม่ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว

บอกแม่เนี่ยผมเปิดทำร้านเสร็จแล้วเนี่ยผมจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแม่

แต่คนที่อยู่ในร้านคือมีพี่
ให้เพื่อนมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยก่อนไม่มีลูกน้องนะ
เองลวกแบบกระบวยลวกคว่ำเส้น

พอเริ่มทำเสร็จปุ๊บมันก็เริ่มคล่องขึ้น

เมนูที่เป็นเมนูเด็ดทำให้ร้านโด่งดังในระแวกวัชรพลคือ
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าร้านก๋วยเตี๋ยวบอกต่อหมูตุ๋น
เมนูหมูตุ๋นนี่แหละที่เป็นสูตรของคุณแม่นี่แหละ
คือเมนูเด็ดใช่ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปในครัวนะ
ไปดูว่าไอ้หมูตุ๋นคุณแม่เนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไง

ถ้าพูดถึงฝีไม้ลายมือในการแสดงของพี่ต่อก็คงไม่มีใครสงสัย
แต่ฝีมือในการควงตะกร่อลูกก๋วยเตี๋ยวนี้
จะช่ำชองแค่ไหนตามเฮียน็อตไปพิสูจน์ที่หน้าเตากันเลยดีกว่าจ้า
โอ้นี่ก็คือหมูตุ๋นยาจีนสูตรคุณแม่เนี่ยนะ
ใช่ครับหมูตุ๋นยาจีนของเราเนี่ยมันพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง

ฮะ พี่ใส่ลำไยไปในนี้เหรอ?

ทำให้รสชาติมันหวานแล้วมันก็คือแบบว่าเป็น

ทำไมตรงนี้มันมันพิเศษกว่ายังไงพิเศษกว่าตรงอื่นยังไง

ตุ๋นเวลาตุ๋นนี่ประมาณอ่าสองชั่วโมงกว่า
พี่มีเคล็ดลับโดยการที่แบบพี่จะตุ๋นตอนเย็นใช่ไหม พี่จะปิดเอาไว้เพราะว่า อืม
เปิดตอนเช้าเนี่ย เชื่อไหมว่า หม้อยังร้อนแล้วควันยัง คือหม้อเราพิเศษหรือว่าอะไรหรือให้
มันอบอวนให้มัน ให้มันอบอวนแล้วมันแล้วมันเหมือนเขาเรียกว่าการตุ๋นเข้าไปในตัวของเขาเองอะ
นอกจากการใส่ลำไยลงไปเพื่อเพิ่มความหวานแล้วนะคะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องยาจีนค่ะ

เทียมรากผักชีและขานะคะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะต้องนำไปคั่วเพื่อให้เกิดความหอมมากยิ่งขึ้น
ก่อนจะนำเครื่องยาจีนทั้งหมดใส่ลงไปในถุงผ้า
นั่นก็เพื่อให้เศษของเครื่องยาจีนต่างๆไม่หลุดลงไปในน้ำซุปนั่นเองค่ะ
ส่วนเนื้อคั่วตับหมูที่ใส่ลงไปตุ๋นนี้นะคะ
ต้องนำไปหมักข้ามคืนก่อนนำไปตุ๋นนะคะ
แต่หมักด้วยอะไรอันนี้ขออุ๊บไว้เป็นเคล็ดลับ
ซึ่งจะเป็นสูตรเด็ดที่จะเพิ่มรสชาติและความนุ่มเหมือนละลายในปากนั่นเองจ้า
แล้วน้ำซุปสำหรับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นบอกต่อล่ะมันอยู่ตรงไหน
คือน้ำซุปเนี่ยผมใช้ในในนี้อยู่แล้ว

ใช่เพราะว่าเราตุ๋นตุ๋นกับยาจีนทั้งคืนอยู่แล้วไงฮะ

หากคุณผู้ชมสังเกตดีก็จะเห็นว่าน้ำซุปในหม้อนี้มีความเข้มข้นมากเลยล่ะค่ะ
ส่วนหนึ่งก็มาจากการเคี่ยวกับเครื่องยาจีนนานกว่าสองชั่วโมง
และส่วนหนึ่งนะคะพี่ต่อเขาก็แอบกระซิบว่ามีการใส่น้ำที่ได้จากการหมักหมูลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความเข้มข้นค่ะ
แต่พี่ต่อเขากำชับว่าให้ใส่น้ำร้อนนะคะมาตีกับน้ำหมักหมูให้พอสุกเสียก่อนจากนั้นค่อยเทลงหม้อค่ะ
เพราะถ้าใส่ลงไปเลยมีหวังน้ำซุปขาวเดี๋ยวจะทานไม่อร่อยนะ

บะหมี่ของเราดีโดยที่ว่าบะหมี่เนี่ยเป็นบะหมี่ไข่

คือวัตถุดิบของร้านผมเนี่ยนะมีแต่ว่าต้องไปหามา

ให้ลูกค้าทานรู้สึกว่าเออโอเคคุณไปหาแถวไหนก็ไม่ได้
ช่วงสะอาดคอนเฟิร์มสนับสนุนโดย
ไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจาน
เช็ควัตถุดิบเสร็จแล้วนะขอเช็คความสะอาดของจานชามในร้านหน่อยได้ไหม
โอ้โห คุณน็อตร้านผมนี่เก็บเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปล้าง

ใช่เพราะว่าผมไม่อยากให้มีเชื้อแบคทีเรีย

ใช่แล้วแบบว่าลูกค้าเนี่ยจะเกิดอันตรายในการกินทานแบบท้องเสียอะไรอย่างเงี้ย
ผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้เนี่ยนะครับต้องมีคุณภาพดี
ล้างแล้วเนี่ยต้องไม่มีคราบมัน ต้องไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับ

คราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจานนะครับ

เช็คความสะอาดกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าไปชิมก๋วยเตี๋ยวฝีมือดารากันค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าจะอร่อยแค่ไหนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนกันนะ